คุณผู้ชมคะมาดูเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรี
เป็นเหตุการณ์คุณตาวัยเจ็ดสิบเก้าปีคือหมาแก่หลุดออกจากบ้าน
ก็เลยวิ่งไล่จับทีนี้หมาวิ่งไปกลางถนน
คุณตาไม่ได้เป็นห่วงตัวเองเลยวิ่งไล่จับหมา

แต่จังหวะที่วิ่งไปกลางถนนคุณตาไม่เห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์เนี่ย

ผู้ชายวัยสามสิบห้าปีขับรถชนคุณตา
สุดท้าย คุณตาวัย เจ็ดสิบเก้า ปีที่เป็นห่วงหมาเสียชีวิตคาที่
คนขี่มอเตอร์ไซค์ที่มาชนคุณตาอายุ สามสิบห้า ปีก็เสียชีวิตคาที่
ที่มันเศร้ากว่านั้นที่มันสลดกว่านั้น
ผู้ชายคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไว้สามสิบห้าปีเนี่ย
กำลังจะเป็นเจ้าบ่าวเข้าสู่ประตูวิวาในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้
ไม่ใช่ญาติเท่านั้นที่เศร้าว่าที่เจ้าสาวก็เศร้าด้วย
ตำรวจสภบางกลวยค่ะพร้อมด้วยอาสาสมัครกู้ภัย
ร่วมกระตันยูแล้วก็ทีมแพทย์ไปตรวจสอบอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้น
บนถนนนครอินในพื้นที่ตำบลบางสีทองอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
่งหน้าสะพานพระราม๕ที่เกิดเหตุศพแรกก่อนเลย
ไปพบศพคุณตาสง่าศรีสุธิวันอายุเจ็ดสิบเก้าปี
คุณตานอนเสียชีวิตอยู่ช่องทางขวาใกล้กับเกาะกลางถนน
สภาพศพคุณผู้ชมค่ะเลือดไหลนองเลยนะคะ
เฉพาะที่ศีรษะเพราะว่าศีรษะคุณตาไปกระแทกพื้น
ตอนที่โดนรถชนห่างออกไปสักประมาณยี่สิบเมตรไปพบ
ไปพบศพที่สองชื่อว่านายสุพศทองประจำอายุสามสิบห้าปี
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ศีรษะกระแทกพื้นเสียชีวิตค่ะ
เช่นเดียวกันอยู่ช่องทางทางด้านขวา
มีรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าสีน้ำเงิน
หมายเลขทะเบียน เก้า กไก่ต่อเต่า สองสี่สองแปด กรุงเทพ
ล้มคว่ำสภาพพังยับเลยนะคะ
ทีนี้ไปสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
สุนัขของคุณตาสง่าผู้ตายหลุดออกมาจากบ้าน
แกก็วิ่งออกไปไปเกาะกลางถนน
วิ่งไล่หมาต้อนกลับเข้ามาในบ้านกลัวว่าเดี๋ยวหมาจะถูกรถชน
แต่คุณตาผู้ตายเนี่ยวิ่งตามไปจับโดยไม่สังเกตว่า
มีรถมอเตอร์ไซค์ขี่มาด้วยความเร็ว
สุดท้ายถูกชนเข้าอย่างจังจนกระทั่งคุณตาเนี่ย
กระเด็นล้มลงศีรษะฟาดพื้นเสียชีวิตคาที่
ส่วนรถจักรยานยนต์ที่ไปชนคุณตาเนี่ยก็เสียหลักค่ะ
ถลายไปกับพื้นถนนสุดท้ายคนขี่มอเตอร์ไซค์ศีรษะกระแทกพื้น
เสียชีวิตคาที่เช่นเดียวกันเหตุการณ์นี้มีคนตายสองศพนะคะ
ตำรวจสพบางกลวยก็มีการสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็เดี๋ยวจะส่งศพผู้เสียชีวิตทั้งสองศพ
ชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เบื้องต้นคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไป
ศพสองที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์คือคุณสุพธเนี่ย
มีกำหนดการที่จะแต่งงานกับแฟนสาวที่ย่านบางกลวย
วันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้ แล้วก็แจกการ์ดเชิญไปแล้วด้วย
แต่สุดท้ายจากงานแต่งกลายเป็นงานศพไปเสียก่อนนะคะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้วก็ว่าที่เจ้าสาวด้วยนะคะ